เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองกว่าแล้วด้วย

คือมีกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านเขานั่งกันอยู่

แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นก็นั่งอยู่โต๊ะข้าง

มีกลุ่มวัยรุ่นเดินผ่านโต๊ะของผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเขาไม่อยู่เขาไปเข้าห้องน้องห้องน้ำ
แล้วก็แซวผู้หญิงที่นั่งอยู่ที่โต๊ะนั้น
บอกว่าถ้าจะพากลับบ้านด้วยคิดเท่าไหร่

แล้วก็เนี่ยค่ะแล้วก็มีทะเลาะกันแบบนี้
มีนี่ขวดอยู่ข้างหลัง

เมื่อกี้คือเดินเนี่ยเอาขวดแอบข้างหลังมาเลยล่ะ

เนี่ยเอาขวดเบียร์ไปตีหัวผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ก็เลยมาช่วยรุมเอาเก้าอี้ฟาดเอาโต๊ะฟาด

ใช่ค่ะมารุมของกลุ่มของผู้ใหญ่บ้าน
แต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขามีปืนเหน็บเอวอยู่
แล้วก็มีคนสนิทของผู้ใหญ่บ้านที่นั่งอยู่โต๊ะเดียวกัน
เขาก็เลยชักปืนจากเอวผู้ใหญ่บ้าน

วัยรุ่นก็เลยได้รับบาดเจ็บ

เนี่ยค่ะ ตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาครคุมตัวนายรณชัยตุ้มนินการ
คนนี้เป็นคนที่เอาปืนออกจากเอวผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ยิงสวนไป
ก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องคนสนิทของผู้ใหญ่

เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ก็นำตัวคนที่ยิงสวนไปเนี่ยนะคะนายรณชัยคนนี้
ขออำนาจศาลฝากขังแล้วค่ะ
เพราะว่าใช้ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นที่มารุมทำร้าย

โต๊ะของผู้ใหญ่ชะโลธรเนี่ยก็มีกันอยู่ประมาณห้าคนนะคะ
อันนี้เป็นร้านเหล้าที่อยู่ในตลาดนัดยามเย็นในพื้นที่ตำบลมหาชัย
ตอนที่ยิงสวนกลับไปเนี่ยวัยรุ่นเจ็บไปสอง
ส่วนกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านก็เจ็บไป
คือผู้ใหญ่บ้านถูกตีหัวต้องเย็บ
แล้วก็มีผู้หญิงที่นั่งอยู่ในโต๊ะของผู้ใหญ่บ้านก็ได้รับบาดเจ็บ
จากเหตุการณ์นี้เจ็บกันไปสี่ราย
แต่นายรณชัยที่ชักปืนมาจากเอวของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะ
แล้วยิงสวนใส่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยตำรวจตั้งข้อหาพยายามฆ่า
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ยิงปืนในที่สาธารณะอันมีมูลเหตุเนื่องจากทะเลาะวิวาส
ใช้อาวุธปืนเพื่อป้องกันตัว
เบื้องต้นคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ
แต่ว่าทางญาติได้มายื่นเรื่องขอประกันตัวในชั้นศาล
ซึ่งอนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
วงเงินการประกันตัวคือ สามแสน บาท
ซึ่งนายรณชัยผู้ต้องหาเขาปฏิเสธในข้อหาพยายามฆ่านะคะ
คือเขาอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวเพราะวัยรุ่นมาทำร้ายกลุ่มเขาก่อน

ทีนี้ค่ะย้อนไปดูเหตุการณ์นี้นิดนึง
อย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นช่วงตีสองกว่าตีสองครึ่งประมาณนี้นะคะ

นายชโลธรซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ก็อยู่กับเพื่อนก็มีนายรณชัยรวมอยู่ด้วย
รวมกันแล้วประมาณห้าคนโต๊ะของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ก็กินเหล้ากันอยู่ที่หน้าร้านนี้
ส่วนกลุ่มของวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นคนแรกที่เดินถือขวดเบียร์
เอาขวดเบียร์ซ่อนหลังไปแล้วไปตีหัวผู้ใหญ่
ชื่อว่านายบงกฎลาเฟ้ยอายุสาม

ก็เอาโต๊ะเอาเก้าอี้ทุบตีกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านเขา

นายรณชัยที่เป็นรุ่นน้องคนสนิทของผู้ใหญ่บ้าน
เขาคว้าปืนจากเอวผู้ใหญ่ยิงใส่กลุ่มวัยรุ่น
วัยรุ่นก็เลยหนีกันแตกกระเจิงกันไปคนละทิศคนละทางนะคะ
ตัวผู้ใหญ่ก็ถูกขวดตีหัวหัวแตก
เพื่อนผู้หญิงก็แขนซ้ายมีแผลต้องเย็บไปด้วย
นายชโลธรบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
นายชโลธรไม่ได้เริ่มก่อนนะผู้ใหญ่ชโลธรบอกว่า
ก็เพื่อนผู้หญิงที่นั่งอยู่ในโต๊ะนี่แหละ
ถูกนายบงกฎคนที่ถือขวดเบียร์ไปตีหัวผู้ใหญ่อะ
พูดจาไม่ดีพูดจาไม่ให้เกียรติกัน
ถามผู้หญิงที่นั่งอยู่ในโต๊ะผู้ใหญ่ว่า
ถ้าจะพากลับบ้านด้วยคิดเท่าไหร่ อะไรแบบนี้ค่ะ อืม
ตัวผู้ใหญ่ก็เลยบอกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ว่ากลับบ้านไปเถอะ
จะได้ไม่มีเรื่อง พอพูดเท่านั้นปุ๊บนะอืม
วัยรุ่นเขาถือขวดเบียร์มาเลยอะซ่อนหลังมาตีหัวผู้ใหญ่เลยอะ
แล้วก็มารุมทำร้ายกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านเลยค่ะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำพยาน
รวบรวมพยานหลักฐานนะคะในฝั่งของผู้ใหญ่บ้าน
คนที่ยิงก็คือถูกแจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว
นายรณชัยก็คือคว้าปืนจากเอวผู้ใหญ่บ้านมายิงใส่กลุ่มวัยรุ่น
แต่ว่าทางฝากฝั่งของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยค่ะ
ก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยเหมือนกันนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าเบื้องต้นพบว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้ายเนี่ย
มีกันประมาณ สี่ถึงห้า คนรู้แล้วว่าเป็นใครบ้าง
ออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
ในลักษณะของการก่อเหตุทะเลาะวิวาสและข้อหาทำร้ายร่างกาย
และเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบร้านเหล้าร้านนี้ด้วยค่ะ
ตีสองครึ่งยังนั่งดื่มกันอยู่เลยอะค่ะ
มีเรื่องมีราวตีกันยิงกันเนี่ยมันต้องปิดได้แล้ว
ตีสองครึ่งยังดื่มกันอยู่ได้ยังไงนะคะ